มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแหมเจ็บใจเหลือเกิน
เป็นสาวสวนแตงเมืองย่าโม
คือเขาบอกว่าโดนแม่ค้าคนกลางมาหลอกให้ตัดแตงโมสิบห้าไร่
แล้วก็สูญเงินไป สามแสนห้าหมื่น บาท พอไปทวงถามก็บ่ายเบี่ยงเลยนะคะ
นี่ผู้เสียหายทีมข่าวของเราลงไปดูถึงสวนแตงโมเลยนะคะ
คือนางสาวปวีนาปานสันเทียอายุ สามสิบห้า ปี
ก็เป็นชาวสวนผู้ปลูกแตงโมค่ะที่บ้านสระประทุมอำเภอเสริงสาง
ฉันโดนหลอกโดนแม่ค้าคนกลางหลอกซื้อแตงโม
กว่าสามแสนห้าหมื่นบาทแล้วแม่ค้าคนกลางเนี่ย
เขาเอาคนงานนะมาเก็บเกี่ยวแตงโมที่ปลูกในสวนของฉันไปสิบห้าไร่
น้ำหนักรวมแล้ว ห้าสิบ ตัน
เอาไปตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมคุณผู้ชม
แล้วแม่ค้าคนกลางบอกว่าเดี๋ยวเธอรอแป๊บนึงนะ
อะเธอไม่ต้องกลัวเอาใบขับขี่ฉันเอาไว้ละกันเป็นประกัน
แต่จนถึงตอนนี้เธอบอกว่าใบขับขี่ยังอยู่เลย
แต่ไอ้ตังค์สามแสนห้ายังไม่ได้รับเลยค่ะ
แตงโมก็ไปแล้วติดต่อทวงถามมาก็ถูกบ่ายเบียงตลอด
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเคยขายตังโมให้กับแม่ค้าคนนี้มาก่อน
เมื่อต้นปีเนี่ยขายไปให้เก้าไร่ราคาแสนกว่าบาท
รอบนั้นน่ะแม่ค้าคนกลางคนนี้

พอมารอบนี้เธอก็เลยเชื่อใจ
อะรอบนี้เอาไปสิบห้าไร่ใช่ไหมสามแสนห้าก็เลยยอม
แต่ผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะยังไม่ได้ตังค์เลยอะ

ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพยายามติดต่อไปแล้ว
มีแต่ญาติพี่น้องของแม่ค้าคนกลางนั้นน่ะ
เป็นคนรับโทรศัพท์แล้วก็บอกด้วย

ก็ไม่ยอมมาไม่ยอมมาคุยไม่ยอมมาเจรจา
แถมยังให้พี่เขยเขาโทรมาบอกด้วย

ก็ไปตามเอาจากรถที่มาขนแตงโมละกัน
นี่พูดแบบนี้ไม่เจ็บใจได้ยังไงคุณผู้ชม
สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว
ของเจ้าของสวนแตงโมเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่านอกจากเสียตังค์ไปแล้วเนี่ย
ยังไม่มีเงินที่จะมาลงทุนใหม่ด้วย
ถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมมาชดใช้เงินค่าแตงโม
อันนี้เธอฝากบอกไปถึงแม่ค้าคนกลางเลยนะ
เธอจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ทางสพเสริงสางเนี่ยเขาออกหมายเรียกตัวแม่ค้าคนกลางแล้ว
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาก็คือฐานช่อกงทรัพย์
และถ้าเกิดว่าไม่มาอีกจะมีหมายเรียกครั้งที่สอง
แล้วถ้ารอบที่สองยังไม่มาจะออกหมายจับแล้วนะคะ
นี่คือหลักฐานที่ทิ้งเอาไว้คือใบขับขี่นั่นเองค่ะ ครับ อืม